ร้องได้ให้ล้าน

หากมีเวลามาเยี่ยมบนะบ้างเนอะพี่นะ

แสงไฟในเมืองมั่งคั่ง
หมื่นบาท น้องแมม
ร้อง น้องแบ
ร้อง ได้ครับ
ร้องได้

ร้องได้จริงไม่มีการเห็นว่าเป็นเด็กเป็นอะไรแล้วจะมาช่วยเหลือกันไม่มีครับ

คือร้องได้แบบไม่มีตัวช่วยเลยในเพลงนี้

อย่างยิ่งที่จะบอกว่าหนูทำสำเร็จ
เป้าที่หนูตั้งไว้ก่อนออกมาจากบ้าน
นั่นคือเงินสี่หมื่น

ก็เป็นเพลงที่น้องแหม่มทำสำเร็จไปแล้ว
พี่ถามหน่อยว่าเงินสี่หมื่นตรงนี้

หนูหาเงินได้สี่หมื่นนะ
ด้วยตัวเองนะแหม่ม

ตั้งใจเรียนให้ได้เต็มที่อย่างที่หนูตั้งใจไว้
นี่ก็คือเป็นคนแรกแรกเลยนะฮะ

เพราะว่าเธอยังอยู่กับเรา
เพราะฉะนั้นเพลงที่สี่มูลค่าหกหมื่นบาท
ถ้าพร้อมแล้วอินโทรมาเลยครับ
เป็นไง ถ้าเป็นเด็กรุ่นใหม่เนี่ย

อันนี้ตัดบทเลยว่าไม่เอาแล้วหนูไม่เอาแล้ว

ถึงเคยหนูก็ไม่เคยแล้วค่ะ

ตอนนี้มีแล้วสี่หมื่นตามเป้าแน่นอน
ถ้าเลือกที่จะร้องแล้วร้องได้ได้

สำหรับเพลงที่สี่มูลค่าหกหมื่นบาท

เพราะว่าเธอตั้งเป้ามาแค่เพลงที่สาม
เพราะฉะนั้นวันนี้เธอทำสำเร็จแล้วนะครับ
รับจากรายการของเรานะครับเอาไปสู้ชีวิต

วันนี้ก็ทำเต็มที่แล้วนะสี่หมื่น

สี่หมื่นก็ได้ตามปรารถนาแล้วค่ะ

แล้วแหม่มก็ได้ไปละสี่หมื่นเนี่ยลองบอกดิ
แน่นอนได้เจ๊เจรียงกับเจรียงเรา
เอ่อกันพิธีนั่งบ้านจ้ะออกก่อน
อะวันนี้นะครับรายการของเรานะครับ
ก็ต้องขอขอบคุณนะครับน้องแหม่มดีนะฮะ
ชื่อเต็มนะฮะก็มาสร้างรอยยิ้ม

ได้ฟังเพลงเพราะได้รู้เรื่องราวอะไรดี

ถ้ามีปัญหาเราอยู่ข้างท่านครับ
เราช่วยท่านได้สมัครกันเข้ามา
เพียงท่านมีความสามารถในการร้องเพลงลูกทุ่งมาเลยครับ

สามารถกลับมารับพลังของนักสู้
ได้ทุกวันเสาร์วันอาทิตย์นะคะ
เราพร้อมจะสู้เคียงข้างคุณค่ะ

ร้องได้ให้ล้าน
วันนี้ก็ทำเต็มที่แล้วนะคะได้สี่หมื่นบาทค่ะ
แล้วก็เป็นทุนการศึกษาให้กับตัวเองค่ะ
สู้ค่ะหนูจะสู้ต่อไปค่ะ
น้องราวัยสาวเสียงดีแห่งอำเภอภัยสารีครับ
กอดหมอนนอนหนาว

ไปกู้หนี้ทกศสิบสี่ปี
ตอนนี้มีหนี้เบ็ดเสร็จเลยเท่าไหร่

ผมยังหาเงินมาใช้หนี้เขายังไม่ได้เลย

ผมจะกินก็ยังแทบจะไม่มีเลย

วันละประมาณสามร้อยบาทค่ะ